เรื่อยๆ คุณจะได้คำตอบจากเราค่ะ

โอเค เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับส่งคำตอบมาพร้อมกับติด
หากว่าคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีนะครับ

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
แก๊งเงินกู้โมโหขู่จะวางระเบิดหลังโดนโวยร่อนนามบัตรว่อนตลาด
เต็มไป หมดเลยครับจะเป็น ยังไงต้องติดตามค่ะ
ขึ้นรถโดยสารสาธารณะระวังนะอาจจะโดนล้วงกระเป๋าบนรถแบบนี้

เงินแม่เท่าหายค่ะเชื่อมีคนมาขโมยถึงในบ้าน
เหลือเงินทิ้งไว้ให้ไม่เท่าไหร่สุดท้ายจะจบยังไง
ต้องตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว เอ๊ะเอ๊ะ

แต่อย่าเพิ่งตอบถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคำตอบของคุณนั้นถูกหรือไม่
ใช่แล้วค่ะแหมกระเป๋าลายเสือซะด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูว่ามีเงินเหลือในกระเป๋าของแม่เท่ากี่บาทนะครับ

กลับมาในช่วงนี้นะคะมาตรวจสอบสถานการณ์น้ำกัน

ซึ่งตอนนี้ล่าสุดปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยยังอยู่ในระดับที่วิกฤตอยู่นะคะ
ซึ่งก็เป็นขึ้นทงแดงอย่างต่อเนื่องมาติดต่อกันเก้าวันแล้วค่ะ ครับ
โดยเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
เขื่อนเจ้าพระยาค่ะได้แจ้งลดการระบายน้ำลงไปอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
จากเมื่อวานค่ะระบายออกที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็ส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็ยังคงเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งอยู่นะคะ
คือถึงแม้ว่าจะมีการลดการระบายน้ำแต่น้ำมันก็ยังท่วมสูงอยู่ว่างั้นเถ
ใช่แล้วค่ะโดยทางเขื่อนก็ยังคงขึ้นธงแดงไว้อยู่นะ
เพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ
ทั้งนี้นะการปรับลดระบายน้ำลงเนี่ยก็เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อน
เพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะลงมาเติมในช่วงวันอีกนะ วันสองวันนี้ คือ
ในช่วงนี้ทางอุตุเขาก็เตือนแล้วนะว่าอาจจะมีพายุฝนเข้ามาอีก
ใช่แล้วนะคะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ทั้งนี้ผลของการชะลอน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยเอาไว้ที่ปริมาณมากเนี่ย
ได้ทำให้พื้นที่เขตสัพพยาถูกน้ำท่วมสูง
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมวลน้ำมหาศาลเลยในแม่น้ำเจ้าพระยา
ได้กัดเซาะถนนลาดยางในพื้นที่หมู่ สิบสอง นะตำบลตลุกอำเภอสัพพยาเนี่ย
ซึ่งเป็นถนนเขาเรียกว่า ถนนที่จะคัน ขนานกับคันคลองชัยนาทอยุธยาเนี่ย
ขาลงเนี่ยเป็นระยะทางกว่า สามสิบ เมตรเลยนะ
คือพอถนนมันขาดมันก็เป็นจุดที่น้ำสามารถเอ่อล้นทะลักมา
จริงพื้นที่ตรงนี้เขาใช้ถนนในการกั้นน้ำด้วย
ใช่ค่ะซึ่งถนนตรงนี้นะเป็นถนนสายที่มีความสำคัญนะคะ
เพราะว่าเป็นถนนที่ช่วยกั้นน้ำจากเจ้าพระยา
ไม่ให้ไหลล้นเข้ามาในเขตอำเภอเมือง
แต่ว่าล่าสุดนะคะแนวถนนก็ต้านทานแรงของน้ำไม่ไหวค่ะ

ทำให้มวลน้ำปริมาณมหาศาลเนี่ยทะลักเข้าสู่คลองมหาราชอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีแววค่ะว่าจะล้นข้ามคันคลองไปเข้าพื้นที่เกษตรนะคะที่ ชาวเกษตรกรปลูก พืชปลูกผักไว้
แล้วตรงนั้นมันสำคัญตรงนี้ครับพี่ฝนครับขออนุญาตนิดเดียวนะ
มันอาจจะไหลเข้าสู่ตัวเมืองได้อันนี้เลยต้องมาฝากเตือน
แต่ไอ้จุดที่น้ำทะลักเข้าไปตอนนี้ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
นิ่งนอนใจค่ะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมแล้วก็ปักเสาเข็มแล้วนะคะเพื่อกั้นไม่ให้รอยรั่วขยายวงไปกว้างมากไปกว่านี้
พร้อมทั้งวางบิ๊กแบ็กนะเพื่อลดความแรงของกระแสน้ำด้วย
คือเขาเร่งทำงานกันทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ยังไม่สามารถอุดรูรั่วได้สำเร็จนะ
ก็ต้องใช้เวลานะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง วันในการแก้ไขซ่อมแซมในจุดนี้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่ตอนนี้นะคะ
คือทางภาคกลางเนี่ยก็เป็นห่วงหลายจังหวัด ชัยนาทตอนนี้หนักเลยสิงห์บุรีก็มีบ้างอ่างทองก็ด้วย ใช่
ส่วนทางภาคอีสานนี่ต้องให้กำลังใจเยอะกับทางอุบลราชธานี
อันนี้ก็แบบท่วมกันบ่อยมากหนักมากนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ

เดี๋ยวเราจะมีการรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างครับพี่ฝนครับ

แล้วต้องการจะเอาเงินจำนวนนี้ไปฝากธนาคาร
แต่สุดท้ายเงินจำนวนนี้ไปไม่ถึงธนาคาร
โดนล้วงไปซะก่อนครับ โอ้สงสารจังเลย ให้ดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ตัวลูกสาวของผู้เสียหายเขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของแม่เขาที่ประสบพบเจอแต่คลิปนี้เป็น
กับคนอื่นไม่ใช่แม่ของเธอนะ อืม คือพอเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็พยายามเล่าถึงเรื่องราวของแม่ของผู้เสียหายนั่นแหละ อ๋อไม่ใช่เหตุการณ์นี้ อ่า
ที่เขาไปประสบพบเจอมาว่าถูกมิจฉาชีพ
ล้วงเงินในกระเป๋านะครับ
คือเธอบอกว่าแม่ของเธอเนี่ย
เตรียมจะนำเงินไปฝาก ธนาคารอ๋อ
ในวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วยังไงล่ะขึ้นรถเนี่ย

นั่งรถสองแถวจากหัวตะเข้ประเวท
ขึ้นรถฝั่งตรงข้ามวัดลานบุญ

จะถึงอยู่แล้วประมาณ สี่ถึงห้า ป้ายรถเมย์
ตัวคุณแม่น่ะเอาเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์

เป็นแบบกระเป๋าสะพายข้างรูดซิป
แล้วสะพายกระเป๋าเอาไว้ด้านหน้า
คือวางกระเป๋าไว้ด้านหน้าไงครับ

คาดว่าเขาน่าจะมากันสองคน

แล้วเอากระเป๋าใบใหญ่ของมิจฉาชีพนั่นแหละ
มาวางขวางเอาไว้ไม่ให้เห็นว่าเขาทำอะไร
มือข้างหนึ่งก็เหมือนกับว่านั่งกอดอก

ล้วงผ่านกระเป๋าที่อยู่ด้านหลัง
แล้วทำการล้วงเงินของผู้เสียหาย

เคสนี้คือตัวคุณแม่ของผู้หญิงที่เขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้เนี่ย

แล้วพวกเอกสารสำคัญอย่างบัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคาร

แล้วเพราะว่าจะเอาเงินไปฝากแบงค์

เขาบอกว่าจำรูปภัณฑ์สันธารของ

แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวสีดำ

ตัวของลูกสาวของ
คุณแม่ที่โดนล้วงกระเป๋าไปเนี่ยเขาเอามา โพสต์เอาไว้เพื่อเป็นภาพประกอบ ค่ะ

แต่ยังไงซะพอมีโพสต์นี้ออกไปเนี่ย
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย

เหมือนมาให้ข้อมูลเบื้องต้นครับพี่ฝน
เขาบอกว่าไอ้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ
มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเคยโดนเหมือนกัน

ลาดกระบังห้าสิบสี่แถวแถวมหัวเฉียวบ้างหัวตะเข้บ้าง

ก็จะมีสองคนมาประกบซ้ายขวา
บางคนมาให้ข้อมูลบอกว่าเอ๊ะไอ้เคสลักษณะแบบนี้
เหมือนว่าตำรวจเคยจับไปแล้วนะ

ผมก็ไม่ได้ฟันทงอะไรลงไปว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยเอามาให้ดูเพื่อฝากเตือนครับ

มันก็จะมาในรูปแบบของเพื่อนผู้โดยสารด้วยกัน

ต้องคอยดูพฤติกรรมสังเกตให้ดี
ใช่ค่ะที่จริงก็คือว่าอย่าให้ใครมาประชิดตัวได้เลยอะค่ะ
อย่าให้ใครใกล้เข้ามาได้เลยนะคะยังไงก็ช่วยๆกันดูนิดนึงนะคะ
มาดูกันต่อนะคะแก๊งเงินกู้ค่ะ
เขาต้องการหาลูกค้าเขาก็เลยไปโปรยเขาเรียกว่าอะไรนะ

นามบัตรค่ะโปรยว่อนตลาดเลย
ซึ่งพอบรรดาแบบว่าคือพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดคือมันมันเยอะมากมันรก
เขาก็เลยโทรบอกว่าให้มาเก็บนามบัตรนี้หน่อยมันลกมากเลย

บอกว่าอ๋อเขาคงโมโหไง อืม

อืมจริงเออไปดูกันค่ะว่ามันยังไงยังไงยังไง

แก๊งเงินกู้นะครับเอาบัตรใบปลิวมาหว่าน ทั่วไปเลยครับ
สร้างความเสียหายและสกปรกเลยครับ

เนี่ยค่ะ แก๊งนะคะ แก๊งเงินกู้เนี่ยเอานามบัตรมาโปรยแบบว่า
แบบเลอะเทอะสกปรกไปหมดเลย
ซึ่งเป็นนี่นี่มีแค่ไม่ได้ไม่ได้มีบริษัทเดียวนะ
เขาบอกว่ามีหลายบริษัทมีประมาณ สามถึงสี่ บริษัท

ใช่นำมาโปรยทิ้งเกลื่อนตลาดแบบนี้นะคะ
ที่ตลาดใหม่แม่กรตะบนรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ ครับ
สร้างความสกปรกในทางเดินค่ะจนพ่อค้า แม่ค้าต้องช่วยกันเก็บกวาดทิ้งขยะทุกวัน นะคะ อืม อา
นายวชิรศักดิ์นะคะหนึ่งในผู้ค้าลูกค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ย
เลือกมาหนึ่งนามบัตรเท่านั้นนะ

เพื่อที่แจ้งเจ้าของบัตรให้มาเก็บคืนหน่อย
แต่คนรับสายเขาไม่พอใจค่ะ
อ้างว่าลูกน้องไม่ว่างมาเก็บ อ่าแถมยังขู่ด้วยนะ โอ้

โอ้โหได้ยินแบบนี้ก็ไม่สบายใจใช่ไหมคะ

ก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าตลาดนะคะ
เพราะว่าช่วงตีห้านะมีคนขับรถบิ๊กไบท์เนี่ยค่ะ
วนเวียนเข้ามาในตลาดแล้วก็โปรยนามบัตรตามจุดต่าง
ก็เลยรวบรวมหลักฐานตามกล้องวงจรปิดนี้นะครับ
ไปแจ้งความกับสภเมืองเชียงรายเพื่อดำเนินคดี
พร้อมกันนี้อยากจะให้มีผู้ที่มีอำนาจนะ
เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาโดยด่วนเลย
เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนในลักษณะแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้ว
ผมเข้าใจนะ ไอ้การที่พวกแก๊งเงินกู้เนี่ย อืม
เอานามบัตรพวกนี้มาโปรยในตลาดเนี่ย
เพราะพ่อค้าแม่ขายเขาจำเป็นที่จะต้องหาเงินมาหมุน
บางครั้งหมุนเงินไม่ทันอาจจะต้องพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ
แต่เล่นมาโปรยแบบนี้สร้างความสกปรกไปทั่ว
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าในทุกวันเนี่ยตลาดก็จะต้องทำความสะอาดตลาด

ยิ่งไม่ดีหนักตรงที่ว่ามีการพูดข่มขู่

นี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องน่าจะต้องลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับ

มาดูเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าตบกันนานเป็นปีแต่คดีไม่คืบหน้า

ตบกันนานตลอดอย่างนั้นแต่เหตุมันเกิดขึ้นเป็นปีแล้ว
คดีไม่คืบยังไงไปติดตามหน่อยครับ

ดูไปไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ให้ดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะแบบนี้
ผู้เสียหายที่เอามาร้องกับทีมข่าวของเราก็คือคุณกิฟต์เป็นอดีตพนักงานร้านจิวเวลรี่เสื้อสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะ
กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกับอีกคนนึงที่ชื่อว่านิดเสื้อสีขาว
ตบตีกันในร้านแบบนี้เมื่อเดือนเมษายนเมื่อปี

ที่มาของเรื่องนี้คุณกิฟต์ที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายเธอบอกว่า
เธอน่ะเป็นพนักงานเฝ้าร้านจิลเวอรี่ร้านนี้ก็มีเจ้าของร้านเป็นชาวต่างชาติ
ก่อนหน้านี้เจ้านายนะชาวต่างชาตินั่นน่ะเคยพาผู้หญิงคนนี้คู่กรณีเนี่ย
มาที่ร้านแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็แนะนำให้พนักงานรู้จักบอกนี่นี่เพื่อน
เพื่อนเพื่อนไอเองเพื่อนไอเองพวกยูรู้จักอันเอาไว้นะ
กระทั่งวันเกิดเหตุเจ้าของร้านที่เขาบอกว่าเป็นชาวต่างชาติ

เขาก็เลยมอบหมายให้กับคุณกิฟต์เนี่ยนะฮะ
เป็นผู้รับผิดชอบดูแลที่ร้านหน่อยละกันเพราะว่าช่วงนั้นเขาไม่อยู่ไง
แล้วจู่ผู้หญิงที่ชื่อนิดเสื้อสีขาวที่เจ้าของร้านชาวต่างชาติเคยแนะนำให้รู้จัก
ก็เข้ามาในร้านในวันนั้น แล้วเข้ามาเนี่ย คุณกิฟต์บอกว่า อืม
จากนั้นตัวผู้หญิงคู่กรณีก็เข้าไปเปิดลิ้นชักภายในร้านแล้วก็หยิบแหวนเพชรออกมาดู
เธอยืนยันว่าเอาออกมาดูแต่ด้วยความที่เธอเองก็ไม่ไม่สบายใจ
เธอเป็นคนดูแลร้านในตอนนั้นแล้วเธอเองก็รู้สึกไม่ไว้ใจ
เพราะว่าปกติคนนอกไม่มีสิทธิ์ไปเปิดเองดูเองต้องให้พนักงานเป็นคนจัดการสิ
เกิดมันหายขึ้นมาเธอรับผิดชอบไม่ไหวหรอก
เธอก็เลยโทรไปถามเจ้าของร้านก่อนนะ ชาวต่างชาตินั่นน่ะแต่โทรไปวันนั้นโทรไม่ติด ค่ะ ไม่รับ
เธอก็เลยตัดสินใจบอกกับผู้หญิงที่ชื่อนิดว่า
นิดนิดใจเย็นเดี๋ยวออกมาข้างนอกมาคุยกันก่อนไหม

เหมือนประมาณว่าไปพูดแบบนั้นแล้วอีกฝ่ายไม่พอใจ

ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตบตีอย่างในคลิป
แล้วคุณกิฟต์ก็มาบอกว่านี่เธอได้รับความ เสียหาย
ก็คือเจ็บช้ำไม่ใช่แค่น้ำใจนะ
ร่างกายเนี่ยประมาณนี้เลย

เกิดอะไรขึ้นกับหูเธอถึงเป็นอย่างนั้น เลือดข้าง
เธอบอกว่านี่แหละคือผลจากการที่มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันในวันนั้น
เป็นอาการบาดเจ็บที่ยังมีอยู่ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้ว

หลังเกิดเหตุนะครับเธอบอกว่าตัวคู่กรณีผู้หญิงที่ชื่อนิดเนี่ย
ไม่เคยเลยไม่เคยมาเหลียวแลไม่เคยมาดูแล
คนเดียวที่เธอมาดูแลเธอเนี่ยนะฮะ
ก็คือเจ้าของร้านคอยส่งเงินค่าดูแลรักษาพยาบาลมาให้
แต่คู่กรณีจริงไม่เคยมาดูแล
แล้วเธอเองบอกว่าตั้งแต่มีเรื่องทะเลาะวิวาสนะ

แล้วเธอตัดสินใจลาออกเองนะไม่ได้โดนไล่ออกนะ
แล้วเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นมาหนึ่งปีหกเดือนไปแล้ว
ร่องรอยบาดแผลมันยังอยู่ที่สำคัญร่องรอยทางใจ

คือเธอบอกว่าคู่กรณีไม่เคยมาเหลวแล
ไม่เคยมีคำขอโทษจากคู่กรณีเลย
อะเรื่องราวมันก็เป็นลักษณะแบบนี้

แต่ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งถ้าหากว่าคุณนิด
คนที่ใส่เสื้อขาวแล้วเป็นคู่กรณีในวันนั้น
อยากจะชี้แจงทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ถ้าอยากจะชี้แจงเรื่องราวกลางที่เกิดขึ้นในวันนั้น
อ่าจะได้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ
จะได้แบบว่าไม่เลือกเชื่อข้างใดข้างหนึ่ง

ข่าวที่ทุกคนรอคอยนะคะซึ่งคำตอบจะอยู่ในข่าวนี้

คุณผู้ชมค่ะคุณแม่เท่าอายุเก้าสิบหกปีนะ

เกือบร้อยเลยชาวบุรีรัมย์ไปแจ้งความตำรวจ
ซึ่งเธอบอกว่าเงินเก็บของท่านน่ะหายไป

หายไปซึ่งเงินนั้นน่ะเขาจะเก็บไว้ซื้อโลงศพ
ซื้อคือไปทำศพตัวเองอะจำนวน ห้าพัน บาท
แต่สุดท้ายมันหาไม่เจอเรื่องราวจะเป็นยังไง

เริ่มต้นจากที่ตำรวจเขาลงพื้นที่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตำรวจสภนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้รับแจ้งว่า
เงินเบี้ยยังชีพของคุณยายศรีดาบินไทยสงฆ์อายุ เก้าสิบหก ปี
หายไปเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท
อันนี้จำนวนเงินที่หายนะ ห้าพัน บาท
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ
โดยนายอนันต์อายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกชายของยายศรีดาเนี่ย
พานักข่าวไปดูกระเป๋าเลยแล้วก็ตู้เสื้อผ้าที่เก็บซ่อนเงินไว้
แล้วก็บอกว่าช่วงบ่ายวันพุธที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คุณแม่หรือคุณยายศรีดาเนี่ยเดินมาบอกว่า

คนหนึ่งรูปร่างสูงอีกคนนึงตัวเตี้ย

แล้วก็ค้นเอาเงินในกระเป๋าของคุณยายไป
ซึ่งคุณยายเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะ

ก่อนที่จะหายนะคะ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ครับ อ้าว
มี ห้าพันหนึ่งร้อย แต่คนคนร้ายเนี่ยขโมยไป ห้าพัน บาท
งั้น เหลือติดกระเป๋าไว้ให้คุณยายหนึ่งร้อยบาทถ้วน
คนร้ายขโมยเงินไป ห้าพัน บาทเหลือเงินในกระเป๋าคุณยายหนึ่งร้อยบาทถ้วน อะ

ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็ได้มาจากเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน
เนาะซึ่งคุณยายเก็บเอาไว้ทุกเดือนทุกเดือน
ไว้เมื่อตอนสิ้นลมนะคะ
เมื่อถามไปถามมาบอกใครเป็นขโมยสงสัยว่าใครเป็นพิเศษ ไหมเออเออ
คุณยายบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าจุดที่ซ่อนเงินเนี่ยมีแค่แม่แล้วก็เขาเท่านั้นที่รู้
ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไงช่วงกลางวันแม่อยู่บ้านคนเดียวด้วย

ซึ่ง ตอนกลางคืนเนี่ยตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสามก็ ถึงจะมาอยู่เป็นเพื่อนแม่

พอเงินถูกขโมยไปก็ไม่คิดว่าจะได้คืนนะเขาคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าทำบุญ
แล้วก็จะนำเงินที่เหลือหนึ่งร้อยบาทที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ให้เนี่ย เอาไปซื้อลอตเตอรี่

เออคิดว่าคิดว่าอย่างนั้นเอาเงินหนึ่งร้อยบาทที่เหลือเนี่ยซื้อตามเลขเลข
เลขอะไรนะ เลข ท้ายจากธนบัตรเนี่ย เผื่อจะได้โชคได้ลาภบ้าง เออ เลขท้าย ธนบัตร อ๋อ เอา

จงไว้ให้ร้อยหนึ่ง เอามีคนมีคนเขามาอยู่ตีได้ไหน มีคนเขามาอยู่บ่ ฮะ มันจักคนเขามาหาเจ้าน่ะ มีมีสองมีสาม เฮ้อเป้า สองคน มีสองคนนั่นแหละ สองหรือสาม เนี่ย

เนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคุณยายอายุเก้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด จะร้อยอยู่แล้ว สิบเจ็ด อายุเก้าสิบเจ็ด
ใช่ค่ะขณะที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยการรื้อค้นข้าวของนะ
แล้วก็จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมจำร้านจำหน่ายร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ติดกับบ้านของคุณยาย
ก็ยืนยันค่ะว่าช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เห็นใครเข้าออกบ้านของคุณยายเลย
ยายแกบอกว่ามีคนตัวสูงคนตัวเตี้ยอย่างละคนรวมเป็นสองคนเข้ามาในบ้านของคุณยาย
ใช่ค่ะ สรุปค่ะ สรุปก็คือต่อมาในเวลาต่อมานะคะ ตำรวจสภ.สรุปยังไงฮะ อ่า นาโพจังหวัดบุรีรัมย์ได้โพสต์ชี้แจง ว่า นี่
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการเข้าใจผิดนะคะ เนื่องจากคุณยายมีอายุมากค่ะทำให้ลืมที่เก็บเงินค่ะ เอา

คุณยายลืมว่าเก็บเงินไว้ตรงไหนนะตอนนี้คุณยายได้เงินคืนแล้วคุณยายบอกว่าเจอแล้วยายลืมเก้าสิบเจ็ดปีอะเนาะไม่มีคนร้ายนะคะ ก็โล่งใจกันไปนะคะ

สรุปว่า ห้าพัน ที่หายไป หาเจอแล้วนะ คือน่าจะเปลี่ยนที่เก็บเงิน แล้วจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนไว้ตรงไหนเดี๋ยว อ่า หาเจอแล้ว ใช่แล้ว
เอาง่ายนะขโมยน่ะถ้าจะเอาอะเอาไปหมดแหละไม่เหลือไว้ให้หรอกร้อยหนึ่งอะ
เหลือไว้ร้อยหนึ่งใช่ไหมแล้ววันนี้เราถามไปว่า
ถามว่าเงินในกระเป๋าของคุณยายเหลือเท่าไหร่
งั้นไม่ขอพูดแล้วนะน่าจะรู้แล้วนะคำตอบส่งกันมานะครับว่าเงินในกระเป๋าของคุณยาย

เพราะว่าลุ้นว่าเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า

มันมีข่าวมาว่าไอ้ใบกระท่อม
ที่ทุกวันนี้บอกว่าเปิดเสรีกินกันได้

ถ้าเอาไปทอดแล้วกินเนี่ย

คุณผู้ชมกรณีที่มีการแชร์ข้อมูล

ทอดให้กรอบเพื่อรับประทาน
ก็ผักเขียว ทำไมชอบกิน อุ๊ย
เสียสิ เนาะ น่ากินอะ

เป็นใบกระท่อมสีทอง

พอกินไปแล้วจะช่วยให้คลายเส้นตื่นตัว

กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก

ชี้แจงว่าไอ้การบริโภคใบกระท่อมที่นำมาชุบแป้งทอด

ทานไปแล้วจะดีอย่างนั้นจะดีอย่างนี้

เพราะว่าถ้าทานเยอะเกินไปแล้วก็
ของใบกระท่อมในลำไส้ ค่ะ

ฝน เขาบอกว่า

แต่เป็นเมนูที่ทานแล้วที่ว่ามันดีต่อสุขภาพ
ใช้เป็นยงใช้เป็นยาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ

มีข้อสงสัยผมว่าลองไปดูในเว็บไซต์ของเขา
รวมไปถึงโทรไปสอบถามได้นะครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ
ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขามีความรู้เรื่องพวกนี้จะดีกว่า
ใช่ค่ะ ก็นิดนึงให้ความรู้นิดนึงนะคะ
ในเรื่องของการรับประทานสมุนไพรอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ใช่ว่าทานเยอะแล้วจะดีนะ
อย่างเช่นอย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยจะกินเยอะก็ไม่ได้
กินได้ไม่เกินสามถึงห้าวันเพราะว่าเขามีฤทธิ์ที่เย็นมาก
เพราะฉะนั้นการกินสมุนไพรก็ต้องรู้จักสมุนไพรด้วยเหมือนกันนะคะ
มาถึงเรื่องของข่าวจริงกันบ้าง
อันนี้ข่าวจริงนะแชร์ไปได้เลยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องป้ายทะเบียนรถสีซีดจางนะคะ
คุณสามารถเคลือบสีใหม่ฟรี อ่า
ฟรีนะคะที่กรมการขนส่งทางบกนะคะ

รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะครับ
เนี่ยค่ะหลังจากสิ้นสุดระยะเวลา
ตามที่กรมการขนส่งทางบกได้ประชาสัมพันธ์นะคะ
ให้เจ้าของรถยนต์เนี่ยนำแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ที่มีตัวอักษร
หรือว่าหมายเลขทะเบียน หรือว่าตัวอักษรบอกชื่อจังหวัดเนี่ยอืม
ซีดจางนะคะ ให้มาเคลือบสีแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ได้ อืม

เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เออ
ซึ่งในตอนนี้ได้ขยายระยะเวลาให้บริการเคลือบสีแผ่นทะเบียนฟรีเพิ่ม
จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะและรักษาสิทธิ์ให้แก่เจ้าของรถ
นอกจากนี้นะคะยังขอความร่วมมือไปยังสถานตรวจสภาพรถนะคะ
หรือว่าตรอนะคะร่วมเป็นเครือข่ายค่ะ
ในการประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของรถนะคะ
ที่ยังไม่มาดำเนินการทราบอีกด้วย โดยสามารถตรวจสอบหมวดแผ่นป้ายทะเบียน
สีหลุด หลุดลอก สีจางได้ด้วยตัวเองเลยนะ ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกนะคะ ครับ
โดยป้ายทะเบียนที่ตรงกับเงื่อนไขเนี่ยจะไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น
การเคลือบสีใหม่ สำหรับหลักฐานที่ต้องใช้อาจจะมีอะไรบ้างก็ มีนะคะครับ ครับ
ใบคู่มือจดทะเบียนรถ อ่าฉบับจริงหรือว่าสำเนาก็ได้ นะคะก็เล่มรถนั่นแหละ ครับ
และหลักฐานประจำตัวเจ้าของรถ ซึ่งได้แก่บัตรประจำตัวเจ้าของรถ เออ
แล้วก็หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะแล้วแต่กรณีนะ
ส่วนเจ้าของรถที่ไม่สามารถมาดำเนินการได้ด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนได้นะคะครับ
ประชาชนก็สามารถรับทราบข้อมูลข่าวสารจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะคะ
สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ ให้ไว้ได้เลยนะคะ
จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพี่ฝนทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งเนี่ยนะ
มันจะไม่สวยด้วยแล้วที่สำคัญมันอาจจะผิดกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้น ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเหมือนกัน ผิดกฎหมายอ่าเพราะฉะนั้นก็รีบไปนะคะเขาขยายเวลาให้ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมเลยถึงสิ้นปีเลยนะคะ รีบหน่อย
ไหนก็พูดถึงเรื่องของรถทะเบียนรถอะไรแบบนี้ละกัน
ไปดูเรื่องของการขับรถฝ่าน้ำท่วมกันหน่อยคือมันมีคลิปคลิปหนึ่งเรื่องของพฤติกรรมในการขับรถที่ดูแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยสบายใจ รถกระบะคันหนึ่งนะครับไม่รู้จะรีบไปไหนเรียกได้ว่าออกซ้ายสุดจะแซงครับ ค่ะ
แต่ว่าเป็นการแซงในช่วงที่มีน้ำท่วมเยอะเข้าจนทำให้รถคันหนึ่งที่เล็กกว่า
เรียกได้ว่าแทบจะล่องลอยไปกับน้ำเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ว่ารถเราเนี่ยจะดับ จะชน ออกซ้ายออกซ้าย
พี่ฝนดูสิ รถลอยแบบนี้เลยอะนั่นหมายความว่ารถโอ้โห มันต้องขับเร็วขนาดไหนอะแรงขนาดไหนจนทำให้น้ำเนี่ยมันกระเพื่อมจนยกรถเก๋งคันนี้ลอยเลยอะ
เผื่อสะบัดไปโดนอีกคันนึงทำไงอะ
เพราะรถนะครับไม่ใช่เรือนะฮะ มันมีโอกาสที่จะลอยไปชนอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ใช่ค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องก็อยากจะฝากให้ระวังจริง
การที่จะขับแซงกันในจุดที่มีน้ำท่วมสูงเนี่ยอันนี้ไม่ควรทำ
ผมเข้าใจนะรถกระบะคันนั้นที่ออกซ้ายสุดเพื่อที่จะเร่งเครื่องไปเนี่ย
เพราะตรงนั้นเนี่ยน้ำมันสูงเขาไม่อยากให้น้ำมันเข้าไปในตัวเครื่อง
ก็เลยต้องเร่งเครื่อง แซงขึ้นไปแต่มันก็ทำให้เกิดผลกระทบกับเพื่อนร่วมทางนะ ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้นทำอย่างคันอื่นเขาสิครับที่ เขาอยู่ขวาสุด
แล้วค่อยไปเพราะทางขวาสุดอะมันท่วมน้อย นั่นคือหลักการจริงๆนะ ค่ะ
ในการที่จะขับรถฝ่าน้ำท่วมสังเกตจุดไหนที่มันท่วมน้อย
คุณไปอยู่ฝั่งนั้นเลยแล้วขับให้ช้าจะได้ไม่เกิดอันตรายกับใคร
แล้วพอฝ่าจุดนั้นไปได้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมเอารถไปล้างด้วยนะครับ
ให้ดูกันแบบนี้เนี่ยไม่ได้ว่ามาประจานอะไรกันเนาะ
แต่เรื่องของเรื่องเอามาให้ดูกันเพื่อจะได้ช่วยกันระมัดระวัง
ในเรื่องของการขับรถนะครับคุณผู้ชมครับ
ขอแนะนำอีกนิดนึงนะคะ สามารถใครที่ขับแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่ขับแบบนี้ขับแบบว่าลุยน้ำแบบนี้ ปิดแอร์ อย่าเปิดแอร์ อืม อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช็อต ใช่ใช่ใช่แล้วก็น้ำมันจะดันเข้า
อันนี้เขาว่ามานะคะเขาว่ามาทำตามไม่ไม่ไม่ผิด
ไปดูตรงนี้นะคะแม่ฝนชอบชอบคำอวยพรวันเกิด นะ ยังไงอะ
อวยพรแบบว่าการอวยพรวันเกิดนี่ก็คืออวยพรให้กับคนเจ้าของที่เป็นเจ้าของวันเกิดเนี่ย
มีความสุขสุขภาพแข็งแรง มันเป็นพรของเจ้าของวันเกิดถูกไหม ครับ ถูกคร
แต่อันนี้ไม่รู้ว่าภรรยาอวยพรให้สามีเนี่ยไม่รู้อวยพรเผื่อให้ตัวเองหรือเปล่า

ของมามี ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลย แล้วก็อยู่กับมามีไปนานๆข้างรักมามีไปนานๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้ได้ขึ้นเงินเดือนเร็วๆนะ จะได้มีตังค์มาเลี้ยงขนม

ให้ daddy เชื่อฟังหม่าม้าตลอดไปนะ

แล้วก็อยู่ในโอวาทของหมามีไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะ

ภรรยารับไว้ทั้งหมดเลยนะคะ

เชื่อว่ามันมีความในใจมากมาย

คำว่า ครับครับ

ตกไปถึงภรรยาทั้งหมดเลยนะ คะ ดีแล้ว
ผมจะบอกให้เรื่องของเรื่องถ้าหากว่า
คุณภรรยาเนี่ยเขามีความสุข
ผมจะบอกให้ทั้งชีวิตคุณจะมีแต่ความสุข

อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามความน่ารักแบบนี้ด้วย
ยังมีเวลานะส่งข้อความคำตอบกันมา

เดียว ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ย้ำนะยังมีเวลาที่คุณผู้ชมจะร่วมสนุกกับเรานะครับ
คำตอบกันมากับข่าวในเบรกที่แล้ว
ที่เราเล่าไปว่าเงินในกระเป๋าเก็บเงินของคุณยาย
ของแม่เท่าเนี่ยเหลืออยู่กี่บาท
ใช่เหลือนะเหลือนะ

หมายเลขโทรศัพท์ลุ้นเป็นผู้โชคดีกับเราในวันนี้ ค่ะ
ไปดูเรื่องราวของเด็กที่ทำให้เรายิ้มได้กันหน่อย
บอกว่าเด็กเวลาเดินเข้าโรงเรียนก็ต้องยกมือไห้คุณ
สวัสดีคุณครูคุณครูจะยืนอยู่หน้าประตู
ไหว้ธรรมดาโลกไม่จำครูไม่จำหรอก
ต้องไหว้แบบน้องคนนี้ติดตามเลยในช่วงของ

สบัดข่าว นี่ไง ไอ้ดู แม่

หมุนไหว้รอบทิศทาง หมุนเป็นพายุเลย

นี่ ดูดิดูดิดูดิ ดูดิ
ไหว้รอบทิศคือทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคงสอนมา
ลูกเอ้ยไปเจอใครก็ไหว้ให้หมดไหว้ครบนะลูกเอ้ย

หนูคนนี้ก็เลยจำมางั้นไหว้ทีเดียวให้ครบทั้งโรงเรียนไปเลย
ปกติพี่ฝนไหว้เนี่ยก็แค่แบบว่าอย่างนี้นะกาดอย่างนี้นะถ้ามีเยอะ
ยังไม่เคยไหว้แบบนี้เดี๋ยวจะลองสักครั้งหนึ่ง
นะให้ดูขำความน่ารักของเด็กเวลาไปโรงเรียนนะครับ
จ้า ไปต่อนะคะไปดูความน่ารักสดใสของพี่น้องฝาแฝด อ่าฝาแฝด ครับ
ไปดูซิว่าเขาจะได้กินแอปเปิลไหมเนี่ยเขามีอุปสรรคเยอะเหลือเกินครับ

เหมือนนะเหมือนมากเลย
แต่ว่าไม่สามารถกั้นได้ค่ะ
เพราะว่าเขาสามารถเข้าไปกินแอปเปิ้ลได้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ

ชาเนรู แสดงว่าไม่ใช่ประเทศไทย

วันนี้ สิบแปดนาฬิกาห้ามพลาดกับรายการรถมหาสนุก อะวันนี้
เทปนี้นะครับจะร่วมกันสืบสารวัฒนธรรมดนตรีไทย
โดยวัยรุ่นยุคใหม่ที่มีความสามารถในหลายมิติ
พร้อมกับทายบุคคลปริศนาว่าเขาคือใคร
และใครคือนักดนตรีไทยตัวจริง
รับรองค่ะว่ารับประกันความสนุกแล้วก็ความฮาอย่างแน่นอนนะคะ
กับศิลปินดาราอย่างพี่ป๋องกมลน้องเชียร์ที่คำพรและน้องปออนบค่ะ
วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาทางรายการรถมหาสนุก
ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรานะคะ ครับ อะเดี๋ยวเราจะพักกัน

เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแปรบเดียวนะคะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน

ค่ะอะเดี๋ยวช่วยช่วยพี่ฝนดูหน่อย ว่าข่าวต่อไปเนี้ยค่ะ ครับ
นี่เนรน้อยจริง ๆ หรือว่าเณรน้อยที่เป็นรูปปั้นที่เขาหยอดเหรียญน่ะ
เพราะว่านั่งนิ่งมากๆเลยค่ะ ไปดูหน่อยค่ะ
พี่เนรค่ะพี่เนร ญาติโยมรออยู่ค่ะ เป็น
หุ่นแน่หยอดเหรียญลงไปฮะแล้ว
ขึ้นมาทำงานโปรยโปรยโปรยน้ำมนต์อย่างแน่นอน ๆจริงๆเหรอ อันนี้คือเณรน้อยจริง เออนี่โดนใช้งานตั้งแต่เช้าแล้วตื่นตั้งแต่เช้าแล้วมาทำวัดเช้า
นิมนต์เนรจ๋า จ้าเนรจ๋านี่ญาติญาติโยมรอรดน้ำมนต์อยู่นะเนี่ย ตื่นมา
รดน้ำมนต์แป๊บนะจ๊ะเนรจ๋าเดี๋ยวได้เวลา
จะได้ศักดิ์สิทธิ์
สมาธิก่อนจะรดน้ำมนต์ไงจะได้ศักดิ์สิทธิ์ไง โอ้โห คงจะบรรลุไปหลายชั้นแล้ว
ยังไงก็รีบมาทำบุญกันนะคะ

คลิปดังกล่าวที่โพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก นะคะ

ท่านเจ้าอาวาสคะน้องเนนง่วงไม่ไหวแล้วค่ะท่าน
นิมนต์เนรไปพักก่อนครับ
ค่ะก็นิมนต์เนรไปพักผ่อนนะคะแต่
คือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะที่ญาติโยมเขาถ่ายไว้

เดี๋ยวไปติดตาม
งานแบบนี้ผมว่ายังไงซะไม่ติดหรอก
ก็ต้องมีแบบว่าอาการง่วงบ้างแหละ

ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราในวันนี้
เป็นใครไปติดตามเลยครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณปิ้ว

อ่าสำหรับท่านนี้นะครับ
ก็ได้รับของรางวัลจากเราไปก็คือ
ตอบถูกนะครับว่าเงินในกระเป๋าของคุณยายเนี่ย

เหลืออยู่เท่าไหร่ตามข่าวก็

นะคะขอแสดงความยินดีกับคุณปิ้วด้วยนะคะ

พบกับเราได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ

จะลากันไปด้วยภาพน่ารักของ
น้องหนูนะคะที่กำลังเจรจาอะไร

รัก มากๆ เลย ค่ะพวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ ไป ติดตาม ดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ